คุณผู้ชมครับต่อไปนี้จะเป็นคลิปที่บีบหัวใจจริง

คอยหาเตียงคอยประสานหาเตียงให้กับคนป่วยที่เป็นโควิดสิบเก้า
วันนี้มีคนถ่ายภาพเธอถ่ายคลิปเธอเอาไว้
ขณะที่กำลังวิดีโอคอลกับคนป่วยที่ป่วยโควิดสิบเก้า
สอนให้หายใจช้านะแม่นะ
ค่อยหายใจเข้าค่อยหายใจออก

ลิปนี้คุณไดไดอาน่าจงจินตนา

ครับ ไม่สามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลได้เนื่องจาก
เตียงเต็มจับใจความได้ว่า
ผมอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่งขอให้แม่

ช้านะแล้วค่อยหายใจออกดีขึ้นไหมคะ
หลังจากคุณไดพูดจบก็ได้ยินเสียงคนในวิดีโอคอร์

ซึ่งหมายถึงระดับค่าออกซิเจนในเลือด
เพิ่มขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อยครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนคุณไดอาน่าเนี่ยจากนั้นสีหน้าเริ่มไม่สู้ดีฮะ

จากนั้นก็สอนให้อีกฝ่ายหายใจออกแบบช้าอีกครั้ง
แต่สุดท้ายนะครับเธอไม่สามารถแบกรับความรู้สึกนี้ได้ไหว
ขอให้คนอื่นมาถือโทรศัพท์แทน
เป็นภาพที่บีบหัวใจคนที่ได้เห็นนะครับ
คุณผู้ชมต้องบอกว่ามีรายงานข่าวว่า
ปลายสายที่คุณไดไดอาน่าได้บอกวิธี
การหายใจอย่างช้านั้น เสียชีวิตนะครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ